ทีนี้เขาบอกทุเรียนเนี่ยนอกจากจะไปทั่วโลกแล้ว

ไม่ใช่ไปนั่งกินห้อยขาอยู่ที่ดาวอังคาร
ไม่ใช่นะเขาบอกเป็นการทดลองก่อน
หลังจากนี้ทุเรียนอาจจะเป็นอาหารของนักบินอวกาศก็ได้นะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยสำนักงานเทคโนโลยีอวกาศ
ในการขนเอาทุเรียนอบ
ย้ำนะทุเรียนอบที่บรรจุอยู่ในบรรจุพันธองพลาสติกใส
ไปปล่อยสู่อวกาศเป็นเวลา สี่ถึงห้า นาที
ก่อนที่จะถูกกลับส่งกลับลงมาสู่พื้นโลก
เพื่ออะไรเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาว่า
กายภาพภายนอกของทุเรียนอบ
มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเวลาที่ออกไปอยู่นอกโลก
เรื่องนี้เป็นการพัฒนาศักยภาพอาหารไทย
ให้เป็นอาหารอวกาศ
นักบินอวกาศรับประทานระหว่างปฏิบัติภารกิจอยู่นอกโลกได้
ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดผลไม้ของไทยเนี่ย
ทดลองเป็นชนิดแรกเลย
หลังจากนั้นหลังจากทุเรียนถ้าประสบความสำเร็จ

โดยภารกิจส่งทุเรียนอบออกสู่อวกาศของไทย
ไม่ใช่เป็นการส่งอาหารชื่อดังประจำชาติ

เกาหลีเคยส่งกิมจิออกนอกโลกมาแล้วค่ะ
ทุเรียนเราก็อยากตามกิมจิไป